ด้วยการเปิดใช้อุโมงรถไฟ
ที่สร้างด้วยการเจาะเทือกเขาแอ้ว
จนกลายเป็นอุโมงที่ยาวที่สุดในโลกถึง ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบเจ็ด ปี
จากจุดประสงค์ที่ต้องการลดเวลาการเดินทาง
เมื่อเทียบกับเส้นทางที่ใช้ข้ามเทือกเขาแอ้วเดิมแล้ว
การสร้างอุโมงรถไฟแห่งนี้ก็ยังมีเป้าหมาย

ความยาว ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร
เป็นอุโมงรถไฟที่ยาวที่สุดในโลก
อุโมงค์แห่งนี้ถูกเจาะในเทือกเขาแอลป์
ด้วยความลึก สองจุดสาม กิโลเมตร
ยังทำให้มันเป็นอุโมงที่ลึกที่สุดในโลกด้วย

เท่าที่รถไฟสามารถวิ่งในอุโมงนี้ได้
อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

จะช่วยร่นเวลาการเดินทางข้ามเทือกเขาแอลป์
ให้เหลือเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช้เวลาน้อยลง สี่สิบห้า นาที
เมื่อเทียบกับเส้นทางรถไฟเดิม
และจะช่วยลดเวลาการเดินทางจากซูริก

อุโมงแห่งนี้จึงเป็นความภาคภูมิใจของชาวยุโรป

ผู้นำเยอรมนีก็ถึงกับเอ่ยปากว่า
นี่คือจุดเชื่อมยุโรปเข้าด้วยกัน
เธอบอกว่าอุโมงนี้ทำให้เหนือและใต้ใกล้กัน

เรเนียนได้พบเขตอุตสาหกรรมในยุโรปกลาง
คุณอุปการณ์ของมันคือการได้หลอมรวมความหลากหลายของยุโรป
ให้กลายเป็นเอกภาพเดียวกัน
ภายในอุโมงถูกออกแบบให้เป็นทางรถไฟแบบรางเดียว
จำนวนสองรางแยกออกจากกัน
เชื่อมด้วยทางเชื่อมฉุกเฉินเป็นระยะตลอดเส้นทาง
เพื่อรองรับรถไฟขนส่งสินค้ากว่า สองร้อยหกสิบ ขบวน
และรถไฟโดยสารอีก หกสิบ ขบวนต่อวัน
อุโมงนี้ใช้เวลาก่อสร้างและขุดเจาะนานถึง สิบเจ็ด ปี
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก่อนจะเพิ่งสร้างเสร็จ
และเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ด้วยงบประมาณมหาศาลกว่า สี่แสนสามหมื่น ล้านบาท
และที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องมือสำคัญที่สุดของการก่อสร้างอุโมงนี้
ในการเจาะเทือกเขาเพื่อเปิดทางให้เป็นอุโมงค์
มันใช้เวลาเจาะเทือกเขาแอลป์จนกระทั่งเดือนตุลาคม สองพัน
เจาะหินไปกว่า ยี่สิบแปด ล้านตัน เพื่อให้ต้นทางและปลายทางมาบรรจบกัน
และเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาอีก สี่ ปี วางโครงข่ายทางรถไฟ และสาธารณูปโภคภายในอุโมงค์
มุ่งหมายสำคัญของอุโมงแห่งนี้นอกจากจะเป็นการช่วยร่นเวลาการเดินทางแล้ว
ผลทางอ้อมของมันคือการลดการขนส่งด้วยรถบรรทุกข้ามเทือกเขา
ที่แต่ละปีมีกว่า หนึ่งล้านสองแสนคัน
ซึ่งเป็นผลให้ธรรมชาติและสัตว์ป่าในพื้นที่มีความเสี่ยงได้รับอันตราย
จักรบอกว่าสำหรับสวิสเซอร์แลนด์แล้ว
ธรรมชาติคือปัจจัยหลักของประเทศ
บอกว่าภูเขาและภูมิประเทศเป็นเหตุผลหลัก
ที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปที่สวิสเซอร์แลนด์
ดังนั้นการปกป้องและสร้างหลักประกันว่า

จะได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้

อุโมงแห่งนี้จะมีส่วนช่วยเพิ่มนักท่องเที่ยว

ซึ่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่ค้างคืน
ในสวิสเซอร์แลนด์แล้ว สามล้านสองแสน คน
มากกว่าในช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว

จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน